ไม่มีไม่มีคือหลวงหลวงพ่อนะฮะหลวงพ่อทองครับ
อยู่ที่วัดไร่กล้วยท่านมรณภาพไปสี่ปี

ก็เลยเอาทองไปติดเอาไว้แล้วก็ให้ลูกศิษย์ไปกราบไหว้
แต่ชาวบ้านก็เอ๊ะท่านอายุท่านเท่าไหร่นะอะไรแบบนี้นะ
เดี๋ยวเราจะบอกให้คุณผู้ชมฟัง
ที่วัดบรังศรีสุธาวาสหรือว่าวัดไร่กล้วย
อยู่ที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
พระครูมัธุรธรรมภาษณ์เป็นเจ้าอาวาส
พร้อมคณะศิษยานุสิตนะฮะได้จัดงานวันครบ
รอบวันมรณภาพครบสี่ปีของพระครูสุทธิคุณรังศรี
หรือว่าหลวงพ่อทองหลวงพ่อทองเนี่ยนะเป็นอดีตเจ้าอาวาส
พร้อมทั้งนำร่างของท่านออกจากโลงมาปิดทองทั้งองค์
โดยมีดรชวีวันคำพาเป็นนายกสมาคม
ส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชุปธรรม
แล้วก็เป็นประธานกรรมการบริษัทในเครือชวีวันกรุ๊ป
เป็นประธานครับในการปิดทองสรีระสังขารของหลวงพ่อทอง
แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาไปร่วมกันปิดทอง
กราบไหว้เนี่ยทั้งตัวเลยเป็นทองหมดเลย
นะครับแต่ร่างท่านเนี่ยสังขารท่านไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ
หลังจากนั้นก็มีการนำสรีระสังขารของท่านเอาไว้ในโลงแก้ว
ให้ประชาชนที่ไปวัดนี้ให้ลูกศิษย์ที่เคารพนับถือไปกราบไหว้บูชากันนะฮะ
ก็อยู่ที่สาราตั้งสรีระสังขารนะฮะ
โดยหลวงพ่อนั้นอาภาษณ์ด้วยปอดติดเชื้อนะครับแล้วก็มรณภาพไปสี่ปีแล้ว
สิริอายุของท่านเนี่ยเก้าสิบสี่ปีหกสิบแปดพันศาด้วยกัน
คุณผู้ชมถ้าจะไปกราบไหว้ก็ไปได้ที่วัดรังศรีสุทธาวาสวัดไร่กล้วย
อายุของท่านนะฮะเก้าสิบสี่ปีหกสิบแปดพันศา
ก็นำมาฝากตั้งแต่วันนี้เลยแล้วกันนะ

วันที่หนึ่งกันยายนเราจะมีการสัญจรไปออกรางวัลที่จังหวัดชายภูมิด้วย

โอ้ชาวชัยภูมิรอเลย นี่ถูกอก เดี๋ยวเจอกันชัยภูมิ
ถูกใจคุณผู้ชมมากเลยนะโปรดิวเซอร์เราก็หัวเราะเสียงดังเลย